เนื่องจากว่าสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ประจักษ์พยานพยานวัตถุต่าง

เห็นเหตุการณ์วันนั้นก็ไปให้การกับตำรวจหน่อยนะ ใช่ครับ
อย่างที่บอกไปว่าครอบครัวเขายังเชื่อว่ามันมีเงื่อนงำอยู่
มันต้องมีคนที่รู้เห็นกับเรื่องนี้มากกว่านี้

ยังประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ให้เร่งรัดเรื่องของคดีให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
คุณผู้ชมไปที่บ้านของนายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
หลังพ่อและอาเนี่ยนะฮะ
ของหญิงเดินทางไปร้องขอให้ช่วย
เพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ในขณะที่อาก็บอกว่าก่อนที่หญิงจะเสียชีวิต
เขาต้องเอานิ้วมือของหญิงไปสแกนเพื่อเปิดโทรศัพท์
เพื่อไปดูอะไรบางอย่างในโทรศัพท์นะฮะ
ก็เลยบอกว่าหลานเนี่ยกำมือแน่นมากเหมือนแบบกำลังเกร็งกำลังกลัวอะไรบางอย่าง
ก็เลยเชื่อว่าหญิงเนี่ยต้องเจออะไรมาจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
การที่ไปร้องเรียนกับนายอาจริยะก็มีหญิงสาวรุ่นพี่คนหนึ่งเดินทางไปด้วย
แต่ว่ายังไม่ให้ข้อมูลกับสื่อว่าเธอเป็นใครแล้วให้ข้อมูลอะไรบ้าง
โดยบอกแต่เพียงว่าอยู่ในเหตุการณ์ระหว่างที่น้องหญิงติดต่อไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสามรุ่นน้องอีกหนึ่งคน
ตอนนั้นเนี่ยหญิงพยายามจะบอกความเคลื่อนไหวว่าทำอะไรอยู่อยู่กับใคร
บอกว่าอยู่กับเป็ดก่อนจะเดินทางไปปั๊มร้างกับออฟเนี่ยนะฮะเพื่อไปเปลี่ยนรถเป็นจากกระบะเป็นเทรลเลอร์
แล้วก็พยายามจะขอความช่วยเหลือขณะที่อยู่บนรถเทลเลอร์กับออฟตลอดเวลา
จากนั้นก็โทรศัพท์ถูกตัดสายไปจนไปทราบเรื่องสุดท้ายก็คือน้องเสียชีวิต
พ่อและอาของหญิงยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาครอบครัวไม่รู้จักกับเป็ดมาก่อน
รู้แต่ว่าเป็ดเนี่ยเป็นเพื่อนของหญิงรู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ซึ่งทั้งคู่ทำงานที่เดียวกัน ก่อนที่เป็ดจะไปชวนหญิงอาศัยที่หอพักได้ สองสาม วันก็ไปเกิดเหตุขึ้นมา
อัจฉริยะก็บอกว่าพบความบกพร่องของคดีหลายต่อหลายขั้นตอน
วยทำแต่ก็ไม่ทำจนล่วงเลยมาสิบวันแล้วยังไม่คืบหน้าเลยติดตามฟังเสียงของนายอัจฉริยะครับ
สภาพของน้องเขาที่มีบาดเจ็บเนี่ย

คนเนี่ยมันต้องโดดลงทางซ้าย

แล้วมันมีเฉพาะที่ศีรษะด้านท้าย

ที่อ่อนประสบการณ์ นี่แหละ
แล้วก็ทางผู้กำกับเนี่ย ก็ไม่สนใจ ที่จะลงมาคลี่คลายคดีนี้ให้กับครอบครัวของ น้องที่เสียชีวิต
เพราะว่ามันมันค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าการที่จะให้ร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทเนี่ย
มาเป็นคนทำคดีที่มีการสอบในทางฆาตกรรมเนี่ย
มันต้องเป็นระดับหัวหน้างานสอบสวนเข้ามาควบคุมดูแล
แต่ไปตรวจที่รถซึ่งมันก็ผิดตามปวิอาญาอยู่แล้วว่า
นี่คือการออกประสบการณ์ของพนักงานสอบสวน
ทำให้คดีนี้ หลักฐานที่ปรากฏเนี่ยมันผ่านมาหลายวัน
เนี่ยคุณผู้ชมจากทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปให้คุณผู้ชมลองลองวิเคราะห์ดูนะ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลักฐานที่มี
สิ่งที่มันควรจะเป็นกับการคนกระโดดลงจากรถ

เขาต้องกลัวอะไรบางอย่างหรือไม่อย่างไร
ออฟบอกว่าไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร

คือมันมีความขัดแย้งกันอยู่หลายขั้นตอนทีเดียว
รวมทั้งเรื่องของบาดแผลที่ไปถึงพยาบาล

กระโดดจากรถทำไมมันไม่มีรอยฝุ่นลอยดินอะไร

ทำไมไปถึงสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับ
ทางด้านของนายอาจริยะก็มีการเดินทางไป

จังหวัดพระนครศรีอายุทยาแล้วก็ตำรวจปคม.
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐาน
พร้อมพาครอบครัวไปแจ้งความเอาผิดทางคดีอาญาด้วย
คาดว่าจะมีความชัดเจนในไม่เกินสามวัน

โทรศัพท์ไปคุยกันมีเป็ดอยู่ด้วย
บอกว่าจะดูแลอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายก็ไม่ยอมไปส่ง
แถมคลิปที่ร้องไห้ร้องห่มว่ากลัวอีก

แต่อย่างที่บอกไปคนตายพูดไม่ได้

โดยเฉพาะออฟนี่แหละน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้แล้วอาจจะไม่ได้พูดออกมา

แต่ญาติครอบครัวของออฟเดินทางไป

ให้การไม่ได้แล้วก็เลยมีที่มาของคำพูดว่า
เป็นความกับผีดีกว่าเป็นคดีกับคนไง

ต้องรอฟังจากปากของเป็ดอีกหนึ่งคน
เพราะเป็ดรู้จักทั้งอ๊อฟแล้วก็ทั้งหญิงเลย